ในวันพรุ่งนี้นายรัฐมนตรีจะเป็นประธานมอบนโยบายให้กับหัวหน้าส่วนราชการ
ตั้งแต่ระดับจังหวัดถึงระดับตำบลนะครับ
เกี่ยวกับโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะครับ
รัฐบาลกำลังเร่งเดินหน้าผลักดันอยู่

เราไปสำรวจความคิดเห็นของนายอำเภอมานะครับ
ว่าในอำเภอของไทยนั้นเข้าใจโครงการของรัฐบาลในครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน

ในอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งทั่วประเทศ
พร้อมด้วยประหลัดจังหวัดและผู้บริหารส่วนกลาง
เข้ารับฟังการมอบแนวทางขับเคลื่อนโครงการไทยนิยมยั่งยืน
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะมอบนโยบายอีกครั้งในวันพรุ่งนี้
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในฐานะหัวเรือใหญ่ที่ควบคุมดูแลโครงการดังกล่าวย้ำว่า
โครงการไทยนิยมยั่งยืนไม่ใช่เพียงการขับเคลื่อนงานด้านเศรษฐกิจเท่านั้น
แต่หมายถึงทุกโครงการของรัฐบาล
ซึ่งคณะทำงานชุดนี้จะพิเศษกว่าทุกชุดที่ผ่านมา
เพราะจะทำงานแบบมีส่วนจากทุกฝ่าย
มีการทำประชาคมเพื่อรับฟังปัญหาความต้องการของคนในพื้นที่
จะใช้แนวทางไทยนิยมเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนงานในพื้นที่ เพื่อเพื่อ เพื่อให้เกิดผลกับประชาชนอย่างดีแล้วก็เร็วที่สุด เรื่องของสัญญาประชาคมของมั่นคง หรือโครงการด้านเศรษฐกิจที่ลงไปในพื้นที่
อันนี้ส่วนเกี่ยวข้องก็เตรียมการที่จะลงไป
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ
ขณะที่ผู้เข้าฟังแนวทางการทำงานบอกว่า
หลายพื้นที่ได้ทำโครงการลักษณะนี้มาก่อนแล้ว
ยึดหลักให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ

เมื่อได้รับฟังแนวทางจากรัฐบาลในวันนี้
ก็จะนำไปเสริมจุดแข็งและถ่ายทอดต่อในระดับตำบล

แต่จริงแล้วเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เข้าใจง่าย
มีหลักสามหลักเท่านั้นเองเรื่องของการบูรณาการ
สองเรื่องของความตระหนักให้ความสำคัญให้ประชาชน
ให้มีความตระหนักเรื่องบทบาทสิทธิหน้าที่
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาอย่างไรให้

ขึ้นอยู่กับว่าทีมที่อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะ
ทีมระดับพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอเป็นเป็นแกนหลัก
ที่จะทำยังไงให้ทีมตำบลไปขับเคลื่อน
ให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและตระหนัก

ก็ผมคิดว่าชาวบ้านก็มีความหวัง

อยู่ที่ว่าชาวบ้านขานรับหรือไม่

ทั้งหมดเราก็ทำประสบความสำเร็จครับ
เพียงแผนขับเคลื่อนที่ผู้นำแต่ละอำเภอเตรียมการไว้

ที่เกิดขึ้นกับโครงการของรัฐบาลก่อนหน้า

ที่พบว่ามีปัญหาในขั้นตอนปฏิบัติมาปรับแก้ด้วย
เราเคยมีบทเรียนจากเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งมาแล้วตรงนี้
เราก็ค่อนข้างจะระวังมากขึ้นนะครับ

ก็คือเรื่องของการโจมตีว่า
คล้ายมีการ ล็อกสเปคมั่งมีการ
แบบแต่จริงเราอยากให้ชาวบ้านคิดเอง
ขณะที่นายกรัฐมนตรีออกมายืนยันว่า
โครงการไทยนิยมไม่ใช่การนำเงินไปหวาน

แต่มีจุดประสงค์ต้องการฝึกงานฝึกอาชีพ
เพิ่มศักยภาพให้กับผู้มีรายได้น้อย
ให้พวกเขาพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต

โครงการไทยนิยมยั่งยืนที่ถูกปลุกปั้น

จะเริ่มเดินหน้าอย่างเป็นทางการ

และความมั่นคงของประเทศ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน